เป็นปัญหาสังคมที่อยากจะให้ช่วยกันแก้ไข
สำหรับนิสัยการทิ้งขยะเกลื่อนกลายบนที่สาธารณะ
ปรับสองพันก็แล้วคือมันไม่หายไปสักทีค่ะ
แต่ดูข่าวนี้แล้วคนในโลกโซเชียลบอก
ถึงขนาดต้องใช้วิธีแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย
วิธีแบบนี้ที่ว่าคือศัยยศาสตร์คุณผู้ชม

ประเด็นคือมันแก้ได้อะ
คุณเห็นอันนี้ไหมหัวปลาปลาสีแดงเนี่ยนะ

เมื่อกี้คุณเห็นขวดน้ำแดงแล้วใช่ไหมคุณอรัชพรเล่าหน่อย

ผมรำคาญกองขยะที่ปากซอยลาดพร้าวมาก

คนทิ้งก็ไม่ยอมไปหาถังทิ้งทั้งที่มันมีอยู่เต็มซอย
เลยเริ่มแคมเปญสู้ด้วยศัยยศาสตร์
บูชาเจ้าพ่อเสาแดง
วันแรกเอาน้ำแดงไปวางปรากฏว่าตีห้าโดนเก็บไปพร้อมขยะนั่นแหละ

ก็เลยคิดว่าสงสัยจะเบาไปกับแค่น้ำแดงค่ะ
คิดว่าน้ำแดงก็เป็นหนึ่งในขยะเหมือนกัน
เปลี่ยนวิธีอัพเลเวลความขลังนี่จ้า
นี่วันที่สองมีขวดน้ำแดง
และมีดอกไม้เอามาวางไว้ปรากฏว่า
ขยะหายเกลี้ยงเลยตรงนี้

เพราะว่านอกจากดอกไม้และน้ำแดงแล้วมีตุ๊กตาปั้นรูปช้างด้วย

คือเรื่องของเรื่องนะคือวันแรกเขาเอาขวดน้ำแดงมาวาง
และที่ไม่ได้ผลเพราะว่าคนเก็บขยะที่เป็นรถเก็บขยะ
ก็จะมาเก็บขยะกองตรงนี้ แล้วก็รวบขวดน้ำแดงของพี่เขาไปด้วย
ก็เข้าใจว่าคงมีคนกินแบบทิ้งไว้แล้วก็วางเอาไว้เป็นกองขยะด้วยกัน
แต่ทีนี้พอเขาอัพเลเวลเอาดอกไม้เอาตุ๊กตามาวาง

แล้วก็มารอติดตามผลเนี่ยเขาบอกล่าสุดทำเวอร์ชั่นอัปเดต
เอาตุ๊กตากับดอกไม้เหลืองมาวางพร้อมกับบอกพี่คนเก็บขยะว่า
อย่าเก็บไปนะครับเอาไปวางตีห้า
ลงทุนไปเฝ้าตีห้าแล้วพอ รถ เก็บขยะมาเขาบอกว่าดักรอพี่คนเก็บขยะ
พี่อยากเก็บดอกไม้อยากเก็บตุ๊กตาอยากเก็บน้ำแดงของผม

แต่ดิฉันชอบที่เขาบอกว่าเนี่ยแวะไปดูเมื่อกี้ไม่เจอขยะนะ
แต่เราจะถือว่าเป็นชัยชนะยังไม่ได้

ยะที่เคยกองอยู่ในหัวปลาปลาแดงเนี่ย
มันไปกองอยู่อีกที่หนึ่งใกล้กัน
คือเสาไฟฟ้าใกล้นิดเดียวเอง
เมื่อสักครู่เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาชนะเมื่อไหร่นะ
จะเรสฟันคือซื้อทูบเทียนดอกไม้และถังขยะ

ลงม้าลายจะมีมาลงตรงนี้ไหมคุณ
จริงคือเป็นไอเดียที่ดีนะ
เพราะว่ามันก็ทำให้คนแบบไม่กล้าเอาของมาทิ้งมาอะไรจริง
แต่ว่าคือต้องให้ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
เราถึงจะแบบยอมเอาขยะ

เอาขยะไปทิ้งที่มันไม่ใช่ที่แบบริมถนนหรือว่าที่สาธารณะ
ช่วยกันหน่อยคนละไม้คนละมือนะคะหนึ่งคนทิ้งลงถังเถอะ
ต้องใช้วิธีศัยศาสตร์ไล่ขยะกันแบบนี้
ขนาดเราไม่ต้องแยกขยะหลายต่อหลายถังเหมือนเมืองนอกอะ
มันยังไม่ได้เลยเหรอคะ ช่วยกันหน่อยนะ
เพจนี้แล้วก็เรื่องราวตรงนี้คนแชร์กันเยอะมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ